ไปที่ลบบุรีลบบุรีมีคุณลุงวัยหกสิบห้าปีฮะ
เครียดเครียดจากสถานการณ์โควิด
เอาอาวุธปืนลูกซองยิงตัวตายฮะ
เหตุการณ์นี้สลดใจมากเหตุเกิดขึ้นบ้านเลขที่ สี่สิบทับสาม
หมู่สองตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมลบบุรี
ลุงประดิษฐ์ประดิษฐ์สนอสลุงอายุหกสิบห้าปีใช้ปืนลูกซอง
ปืนลูกซองกระสุนเบอร์สิบสองยิงเสยปลายคางฆ่าตัวตาย
และอนุภาพของปืนลูกซองมันแรงมากนะ
ปืนยาวนี่ ยาก ปืนยาว ลูกซองคือปืนยาวแล้วเสียงมันดังสนั่นหวั่นไหว
เหมือนปืนใหญ่ยิงเสยปลายคางทำให้อนุภาพของกระสุนเนี่ย
มันทะลุคางแล้วมันเอาหน้าหายไปตั้งครึ่งแถบ
แล้วกระสุนกระจัดกระจายเต็มเลือดเนี่ยเต็มห้องไปหมดเลยนะฮะ
นี่คือเหตุสลดใจไปสอบถามน้องสาวของลุงประดิษฐ์
ลุงประดิษฐ์มีลูกสองคนภรรยาเนี่ยมีแต่ว่าเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ลุงประดิษฐ์บ่นไปก่อนหน้าว่าแหมมันเบื่อนะ
มันเบื่อท้อกับสถานการณ์โควิดเศรษฐกิจมันก็แย่
ไปไหนมาไหนมันก็ไม่สะดวกกลัวกลัวจะติดโควิดด้วย
ยาวัคซีนฉีดสักเข็มยังยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยสักเข็มหนึ่ง
เกิดความเครียดสะสมฮะน้องสาวก็คือคุณสมศรี
บอกก็ช่วยปลอบใจปลอบใจให้กำลังใจไปเดี๋ยวก็คลี่คลาย
ไปไปมามาไอ้วันที่เกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้ง
สิบเอ็ดโมงตะโกนถามทำอะไรเขาตอบ
ลุงประดิษฐ์ตอบว่ายิงปืนล้างกระสุน ถ้าถ้าใครยิงปืนเป็นจะรู้จักคำนี้ฮะ
ยิงปืนล้างกระสุนก็คือ กระสุนมันเก่า จะเก็บไว้มันก็จะด้าน คือ ค่ะ
ยิงทิ้งยิงล้างล้างกระสุนไปนะฮะ
สักพักเดียวอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาปั้ง ยิงอะไรพี่
ตายแล้ว คือโอกาสพลาดไม่มีครับเพราะว่ากระสุนปืนลูกซองเป็นลูกปลายฮะพอยิงปั๊บมันจะแตกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเม็ดเม็ดเม็ด อ่าแล้วเข้าใจว่าจะยิงด้วยมือนะไม่ถึงแน่ใช้ เท้าเหนี่ยวไก ใช้ เท้าคือวางปืนไว้ที่ขาเอาปืนจ่อปลายกระบอกปืนจ่อที่คาง นิ้วโป้งเท้าเขี่ยปึ้ง เข้าไปนี่คือผลพวงจากสถานการณ์โควิดฮะทำให้ลุงที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยฆ่าตัวตายนะครับถือว่าเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง ค่ะ คือ แล้วประมาณเอาเอานิ้วโป้งเท้าเนี่ยเหรอ โอ้ โห อืม
เราจะรายงานทุกวันว่าโควิดเนี่ยทำให้คนตายทางตรงวิกฤต โรคตายกับตายทางอ้อม คือความเครียดภาวะเศรษฐกิจด้วย ค่ะ อาค่ะ